วิ่งจากสมุยไปลุยต่อกันภาคเหนือดีกว่า
นะคะดิฉันจะพาไปท่าแพรเลยวิ่งผ่านประตูกันไป
รั้วห้าประตูรวดกันเลยนะจ๊ะ
นี่เลยวิ่งได้เหงื่อแล้วก็ยังได้บุญด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทีมนักแสดงวิกพระราม๔
นำทีมโดยคู่พระนางเต้ยพงศกรนิชานะคะแล้วก็น้องพลนวัฒน์
แล้วก็สาวโยเกิร์ตฟิตซ้อมร่างกายอย่างดีค่ะ
คว้ารองเท้าออกเดินวิ่งพร้อมกับพี่น้องประชาชน
แล้วก็แฟนคลับชาวเจียงใหม่เจ้านะคะ
วิ่งกันไปนะคะห้าประตูเมืองค่ะ
งานนี้เขาบอกว่าได้บุญใหญ่ไปในตัวด้วยนะคะ
เพราะว่ารายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ย
มอบให้กับโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นธุรกันดาลด้วยค่ะ

แล้วพอพูดถึงงานวิ่งพี่แจ๊คหลายคนนึกถึงพี่ตูนหน้ามาเลยนะคะ
ลอยมาเลยกับดราม่าโครงการเก้าคนละเก้านะ
เพราะว่าชาวเน็ตยังมีบางส่วนนะคุณ

วิ่งขอทานเสร็จแล้วเหรอทำไมรอบนี้เลิกวิ่งไว
แรงไปเปล่านะฮะบางคนก็เหน็บแนนว่า
เออมันไม่โอเคนะ เอาไปแบบว่าดูตัวบงบอลอะไรอย่างนี้
ส่วนพระเอกหนุ่มเต้ยพงศกรนะคะ
ขอเปิดใจถึงเรื่องนี้สักหน่อยกับการวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้
ไม่โอเคจริงค่ะไปฟังเต้ยกันหน่อยจ้า
ผมวิ่งอยู่แล้วแค่วิ่งแค่นี้แล้วแบบ
สุขภาพเราเองด้วยแล้วก็ได้สุขภาพคนอื่นด้วย
เพราะว่ารายได้ทั้งหมดเขาก็ไปมอบให้กับโรงพยาบาล
ผมคิดว่าอันนี้มันแล้วแต่ความสมัครใจนะ
คือการเก้าคนละเก้าพี่ตูนเขาคิดแค่ว่าแค่คนละบาทเดียว
มันเริ่มต้นจากคนละบาทแล้วก็คนไทยเจ็ดสิบกว่าล้านคน
คนละบาทมันก็ได้เจ็ดสิบกว่าล้านบาทแล้ว
มันก็สามารถเอาไปทำประโยชน์ได้มากมาย
ผมเชื่อว่าเราเราทำดีไปเถอะครับถ้าใครไม่เห็นค่ายังไง
ก็ไม่เป็นไรก็เหมือนคนติดติดทองหลังพระ

และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นภาคอีสานผมเป็นคนอีสานด้วย
ผมก็อยากไปวิ่งด้วยภาคอีสานผมพลาดไม่ได้
คือเห็นข่าวนี้แล้วแบบคนบางคนเขาทำดีด้วยใจ
แต่บางคนก็ทำด้วยปากนะคะ
เอาใจช่วยนะคะ สิบห้า สิบหก ก็จะเริ่มวิ่งที่ขอนแก่นค่ะ